คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้มาดูเรื่องของปัญหาสาธารณสุขไทยกันหน่อยนะคะปัญหาอย่างหนึ่งที่เราพบเจอแล้วก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เนี่ย ก็คือ เรื่องสถานพยาบาลแออัด บางคนเนี่ยตรวจเส้ ร็จแล้วรอรับยากว่าจะรอรับยากว่าจะกลับบ้านโอ้โหใช้เวลาทั้งวันเลยนะคะแล้วก็ไปอัดกันที่โรงพยาบาล ทีนี้เพื่อเป็นการลดปัญหาเหล่านี้นะคะก็เลยเกิดโครครับอืม โอ ครับ อืมงการร้านยาใกล้

สุขภาพเบื้องต้นก่อนหากมีอาการปกติก็รับยาได้แต่ถ้าเกิดว่าผิดปกติเนี่ยก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลอีกครั้ง นะฮะก็เหมือนที่อุดรนะฮะที่อุดรธานีก็มีร้านเข้าร่วมโครงการนำร่องกับโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีห้าร้านด้วยกันนะฮะโดยช่วงแรกผู้ป่วยที่สามารถใช้สิทธิ์รับยาใกล้บ้านได้ต้องเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงหอบหืดนะที่ใช้สิทธิ์บัตรหลักประกันสุขภาพทั่วหน้านะหรือว่าบัตรทองเพราะ
รับที่ร้านยาใกล้บ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ